สถานการณ์ภาพรวมของโรคโควิด สิบเก้า ที่เราลุ้นกันวันนี้ว่ามันจะบวก สามพัน อีกหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยังพุ่งกว่า สามพันสามร้อย รายนะ แล้วก็เสียชีวิต สิบเจ็ด ศพครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์อัฟริกาใต้แล้วสามคนด้วยกันนะฮะ
หมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคในแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
รายนะครับแยกเป็นติดเชื้อรายใหม่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง รายครับ
แล้วก็เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ สี่ร้อยหกสิบ ราย มีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด รายนะครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกราย
เพิ่มขึ้นอีกสองคลัสเตอร์หรือสองกลุ่มรวมเป็นสามสิบสามคลัสเตอร์
หรือว่า สามสิบสาม กลุ่ม คือคลัสเตอร์บางกะปิ เชื่อมโยงกับแคมป์คนงานก่อสร้างซอยรามคำแหง
ปดครับแล้วก็คลัสเตอร์สำเพ็งที่ระบาดมาก่อน
แต่กลับมาติดเชื้อเพิ่มอีกรอบหนึ่งฮะ
ส่วนที่นราธิวาสนะครับพบผู้ติดเชื้อสิบสองรายนะครับ
ในจำนวนนี้สามรายเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ก็เป็นการยืนยันไม่อิงนิยายนะครับที่ตอนแรกบอกจะมีไม่มีจะมีไม่มี
มีนะฮะสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ด้านในแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่า
ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้คนแรกเนี่ยเป็นชายไทยอายุสามสิบสองปี
คุณผู้ชมดูนะว่ามายังไงนะ
คนติดเชื้ออยู่ที่ตะบนเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
มีภรรยาเป็นชาวมาเลเซียครับแล้วเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
เข้าใจยัง นี่ไง ภรรยานำเชื้อเข้ามาด้วย
ภรรยาเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะครับแล้วมาเยี่ยม
แล้วก็มาเริ่มป่วยเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายน
เข้ารักษาตัวจนหายแล้วล่ะแล้วภรรยาก็กลับมาเลเซียไปแล้ว
กรณีนี้มีการเฝ้าระวังและตรวจเชิงลุกในชุมชนนะครับ
พบติดเชื้อทั้งหมด แปดสิบสาม รายนะฮะ
ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงรักษาหายแล้วสิบหกราย
อยู่ระหว่างรักษาหกสิบเจ็ดราย
แล้วก็มีการส่งตัวอย่างเชื้อไปตรวจสิบตัวอย่าง
พบว่าเป็นสายพันธุ์อัฟริกาใต้สามรายนะครับ
รักษาหายหมดแล้วทั้งสามราย
ส่วนในกรุงเทพมหานครครับมีคำสั่ง
ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานก่อสร้างข้ามเขต
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมคือตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปนะครับ
ถ้านายจ้างมีความจำเป็นจะต้องเคลื่อนย้ายแรงงาน
ต้องขออนุญาตล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับ